ส่วนเรื่องนี้มีความคืบหน้าเพราะว่าจับตัวคนร้ายได้แล้วนะคะ
ที่เราตามข่าวมากรณีนางบุญมีจันพิรมหรือนางติ๋มแม่ม่ายวัยห้าสิบเจ็ดปีอะค่ะ

เสียชีวิตก็คือสภาพถูกทุบด้วยของแข็งจนหน้าเละฟันหลุด
คนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยตั้งแต่ต้นเลยก็คือตัวในเป้
ที่ก่อนหน้านี้ผู้เสียชีวิตบอกว่าเป็นลูกเลี้ยง
แต่คนในพื้นที่บอกว่าตัวในเป้กับผู้เสียชีวิตเหมือนกับมีความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่แค่ลูกเลี้ยง
คือเป็นเรื่องของความหึงหวงทำให้ในเป้ก่อเหตุหรือเปล่า
ล่าสุดตำรวจจับตัวในเป้ได้แล้วนะคะนายธนัทหรือในเป้อายุสี่สิบเจ็ดปี
ซึ่งมีอาการป่วยทางจิตทางประสาทค่ะเพราะว่ามีใบแสดงตนว่าป่วยทางจิตห้อยอยู่ที่คอตลอดเวลา
เป็นลูกเลี้ยงของผู้เสียชีวิตค่ะไปจับได้ที่บ้านหลังหนึ่งในชุมชนเทพารักษ์
เขตเทศบาลขอนแก่นใกล้กับจุดที่ในเป้ลงจากรถโดยสาร
แล้วก็พอหลังจากก่อเหตุเนี่ยนะคือในเป้เดินออกจากบ้านขึ้นรถโดยสารแล้วก็ลงรถ
แล้วก็ห่างจากจุดที่ลงรถไปนิดเดียวก็เจอตัวค่ะ
คือในเป้เนี่ยโบกรถโดยสารสายน้ำพองขอนแก่นนะคะคือหนีไปที่อำเภอเมือง
กีต้าให้คนขับรถเพราะว่าไม่มีเงินจ่ายเดินเท้าไปซ่อนในบ้าน
รู้จักกับเจ้าของบ้านแต่ไม่ยอมบอกว่าไปทำอะไรมาไปขออยู่บ้านเขา
ช่วงที่กดเงินเห็นข่าวตัวเองออกทีวี
ทุกคนที่อยู่ในธนาคารหันหน้ามามอง

พูดว่าหน้าเหมือนผมเลยนะครับ

หน้าเหมือนผมเลยนะครับแล้วเดินออกไปเลยค่ะ

วันนี้ตำรวจตามตัวจนจับได้

ว่าทะเลาะกันกับนางบุญมีเรื่องเงินเยียวยาห้าพันบาท

คือตัวเองลงทะเบียนได้รับสิทธิ์
แล้วก็จะได้เงินแล้วจะขอติดไฟหน้าบ้าน
แต่นางบุญมีไม่ยอมติดไฟให้ก็เลยโมโห
เอาค้อนทุบจนนางบุญมีหมดสติ
แล้วเอาขวานจามหัวตามในข่าวเลยสุด
ตำรวจสพน้ำพองก็คุมตัวในเป้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านที่เกิดเหตุนะคะ

นะคะ ก็ไปทำแผนจุดที่ในเป้เอาค้อนทุบหัวนะคะ
แล้วก็เอาค้อนไปล้างคราบเลือดแล้วก็หนีไป

อีหยังผมเฮ็ดทุกอย่างแต่ว่าว่าแต่ผมผิดเบิด เบิดบัก หนีจากบ้านผมเลยเอ้าผมมาเคอร์ฟิวบ้านเจ้าอย่างไรผมแดงแดงงั้นหนูมี

ขวดไปวางมันหลังรถ นั่นแหละความหมายของเธอ แต่ว่าคุณค้อนตีอยู่แต่ผมไปล่างก่อนผมก็เขียนไป

อันขวดแรกอะเราเนี่ยเป็นคนไปเอามาแล้วผู้ซอยเนี่ยผู้ซอยเอาผู้ซอยมาคนที่มามาเข้าผู้บ่าวเราหายว่ามันชู้สาวออกโทษทันผมนั่งเบิ้งอยู่เนี่ยโอ้ยเลือดสมองไหล นี่นี่
คือคำให้การของในเป้บอกเนี่ยผมยัง

แต่มันเป็นเรื่องแบบนี้แบบนี้แบบนี้โอ้โหอืมเนี่ยค่ะทำแผนเสร็จนะคะ
ก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนแล้วค่ะ